มีลูกค้าคนนึงเขาไปใช้บริการ
ก็คือไปเที่ยวสวนสัตว์เปิดชื่อดังแห่งหนึ่ง
ก็ไปสั่งต้องการจะดื่มช็อกโกแลตเย็น

แต่ระหว่างยืนรออยู่นั้นเห็นพนักงานหยิบซองช็อกโกแลตที่เป็นซองละสิบบาท
ตักแล้วก็เทใส่แก้วคนให้กิน
เขาก็ถามทำไมชงแบบนี้
บอกว่าที่อินเดียเขาก็กินกันแบบนี้แหละก็ชงให้อย่างนี้แหละ ราคาเท่านี้ไหม
แปดสิบห้า บาทเดี๋ยวคุณอะไปดูภาพเหตุการณ์นี้นะฮะเอาดูคลิปเลยนะฮะ มาเที่ยว ซื้อสั่งช็อกโกแลต ผมสั่งช็อกโกแลตไปนะครับ นะฮะ ราคา ประมาณนี้เลยครับ ข้างในเป็น น้องเมื่อกี้น้องตัด
ใช่ค่ะ ไม่แล้วทำไมช็อกโกแลตที่พี่เคยกินตามปั๊มมันมัน
มันไม่ใช่แบบนี้อะ พอดีว่าตามเมนูเป็นช็อกโกแลตเย็นนะคะ แล้วก็เออสต็อกก็เป็นคือเราชงแบบนี้ปกติค่ะ อ๋อที่ที่หลังต้องบอกด้วยเนาะเพราะอันนี้มันไม่ใช่ช็อกโกแลตอะ ก็ขอโทษด้วยนะ ไม่แล้วทำไมตัดช็อกที่อะฮะ คือเราชงช็อกโกแลตเย็นอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเอออินเดียเขากินแบบนี้อะค่ะ เราก็เลยใช้ ไม่ทีหลังน้องก็ต้องแจ้งว่าพี่อะไม่ใช่อินเดีย ถ้าเป็นคนไทยก็ต้อง
แล้วก็เอ่อสต๊อกก็เป็นคือเราทรงแบบนี้ปกติใช่ป่ะ
ก็ตัดซองใส่ชงให้ก็มาขายเป็นช็อกโกแลตเย็นราคาแปดสิบห้าบาท
จริงถ้าเกิดสั่งช็อกโกแลตเย็นต้องเป็นผงโกโก้
ผ่านขั้นตอนการผสมผสมอะไรก็อะไรให้เขากินกันไป
ไม่ใช่เป็นซองแบบนี้มาเนอะนะฮะ
ทีนี้ผู้ชายคนนี้ก็มาเที่ยวสวนสัตว์นะ
มีชื่อแห่งหนึ่งนะฮะก็อย่างที่ได้ฟังในคลิปไป
ก็ไปสั่งช็อกโกแลตเย็นตามเมนูราคาแปดสิบห้าบาทแต่พนักงานก็เอาผงโกโก้เนี่ย
ซองสีเขียวตัดแล้วก็ชงแล้วก็เอามาให้ดื่มกันไปพนักงานก็บอกว่า
ก็ที่อินเดียเขากินแบบนี้ค่ะแต่ฝ่ายผู้ชายก็บอกว่าอ้าวพี่ไม่ใช่อินเดีย
วันหลังก็บอกด้วยว่าจะเป็นแบบนี้จะได้ทำใจไว้ก่อนหรือว่าไม่สั่งอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็เขาบอกว่าไม่พอใจแหละถ้ารู้ตั้งแต่แรกก็คือจะไม่จะไม่สั่งแบบนี้
ฝากเจ้าของร้านที่เป็นเจ้าของดูแลตรงนี้คือสวนสัตว์เอง

ไม่ใช่มารู้ทีหลังคือตัดให้เห็นซองต่อหน้าต่อตาว่ามันคืออะไร
อะไรแบบนี้แล้วทำให้ลูกค้าเขาเสียความรู้สึก

ชาวเน็ตก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันพอสมควร
บ้างก็บอกว่าร้านค้าทำแบบนี้กันเป็นการเอาเปรียบลูกค้าหรือเปล่า
ก็บอกว่าต่อว่าพนักงานขายไม่ได้เพราะเขาทำตามหน้าที่ต้องให้เจ้าของร้านรับผิดชอบ
พนักงานก็ทำตามเจ้าของร้านที่เขากำกับดูแลอยู่อะไรแบบนี้นะฮะ
แต่บางคนก็บอกว่าคนซื้อก็ควรจะถามก่อนรับหรือเปล่า
ถ้าลูกค้าเห็นแบบนี้อย่างที่เราได้ยินเสียงไป
พนักงานบอกว่าคืนเงินได้ก็สามารถจะขอคืนเงินได้หรือเปล่า